ชมหมอกชมดาวชมวิวกันไปแล้ว
ลงล่างบ้างดีกว่าคุณผู้ชมไปดำน้ำ
แต่ว่าที่เราจะพาไปเนี่ยเพราะว่า
นักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำที่เกาะมันนอกจังหวัดระยองเขาพบกับ

ฉลามบุก ใช่แต่เป็นฉลามวานคือเขาจะไม่ดุร้ายคุณ ครับ
แต่ถ้าเป็นฉลามบุกเนี่ย ไม่รับประกันนะคะเห็นไหมคุณ
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะคะ
ดำน้ำบริเวณหินฤทธิเดชห่างจากเกาะมันในประมาณ ห้าจุดห้า ไมล์ทะเลนะคะ
ปรากฏว่าพบกับฉลามวานขนาดห้าเมตรคุณ

ใหญ่มากนะคะกำลังแหวกไหว้ขึ้นมาโชว์ตัวบนผิวน้ำเลย
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับบรรดานักดำน้ำ
แค่ส่วนหนึ่งของมันนะครับที่เห็นอยู่

ถูกต้องแล้วก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันแบบนี้นะ
คือว่ายเล่นอยู่กับนักดำน้ำคุณประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะไหว้หายไปในทะเลค่ะก็สร้างความประทับใจให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว
นักดำน้ำกลุ่มนี้มากคือนักดำน้ำเนี่ยนะโอกาสน้อยมากที่เขาจะพบกับฉลามวานนะคุณ
ด้านนายวิเชียนสิงโตทองกัปตันเรือก็เผยว่าช่วงฤดูการนี้ของทุกปีเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่ฉลามวานเขาจะไหว้มาอยู่ในทะเลแถบนี้เพื่อที่จะหากินแพลงต้อนที่มีจำนวนมาก
โดยจะแหวกไหว้ไปมาระหว่างเกาะมันนอกแล้วก็สันฉลามบริเวณหน้าหาดแหลมแม่พิมพ์
ซึ่งจะพบประมาณหนึ่งถึงสองเดือนค่ะหลังจากนั้นก็จะไหว้ไปหากินในเขตทะเลอื่นต่อไป
นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยนะ ใช่ครั้งนี้เลยนับว่าเป็นความโชคดีของนักท่องเที่ยวกรุ๊ปนี้นะ
ที่ได้สัมผัสกับฉลามวานแบบใกล้ชิดมากเพราะว่าหาโอกาสหาจังหวะแบบนี้ยากอย่างที่ดิฉันบอกไปแหละ
คือบางตัวเนี่ยเขาจะเห็นเรือแล้วเขาจะไม่เข้าใกล้ไงเพราะกลัวคนแต่ฉลามวานตัวเนี้ย
เขาไม่กลัวคนนะเขามาใช่มาหยอกล้อมาเล่นกับนักดำน้ำกันด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งบอกว่า
ฉลามวานเขาจะมีนิสัยที่ไม่ดุร้าย
ผู้ชมจะว่ายน้ำช้าไปมาเพื่อหากินเนี่ยนะคะ

แต่ย้ำนะนักท่องเที่ยวนักดำน้ำที่ไปเจอฉลามวาน

บางทีไปรำคาญนะสร้างความรำคาญให้เขาไม่ได้นะ

เราก็ต้องอนุรักษ์นะทุกอย่างที่เป็นแบบทรัพยากรทางทะเลเอาไว้ให้คงอยู่
เพราะว่าเราจะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ไปยาว